เรื่องทะเลาะวิวาสอีกเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นที่นนทบุรีคุณผู้ชมค่ะ
ก็ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้มาจากการที่ไปร้านเหล้ากันแล้วก็เขม่นกัน
ออกมานอกร้านก็ เกิดการทะเลาะวิวาทเอามีดไล่แทงกัน ครับ
ปรากฏว่ามีเสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บอีกหนึ่งค่ะ
อ่านี่คือเหตุการณ์ที่นนทบุรีค่ะ อ่า จำได้จำได้
นอกร้านเหล้าแล้วก็คือเขม่นกันพอออกมานอกร้านก็เกิดไล่กันแบบนี้ค่ะ
เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาประมาณตีสองนะ
กล้องวงจรปิดก็จะเห็นวัยรุ่นสองกลุ่มวิ่งทำร้ายกันนะคะ

ตำรวจสพเมืองนนทบุรีพอมาถึง

แล้วก็นายพิชยะหนูคงถูกแทงใต้หัวเข่า

ซึ่งต่อมาเนี่ยนายพิชยะก็เสียชีวิตตอนที่นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ตำรวจตอนนี้รู้ตัวแล้วนะคะว่ามือมีดที่ก่อเหตุเป็นใคร
ก็คือเป็นเยาวชนอายุสิบเจ็ดปีค่ะ
แล้วก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานขอหมายจับศาลจังหวัดนนทบุรี
ข้อหาทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายและพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยเปิดเผยหรือไม่มีเหตุอันสมควร
แล้วก็ วันที่ ยี่สิบสี่ เมื่อวานนี้ตำรวจตามไปจับกุมตัวได้ค่ะที่บ้านพักที่ตำบลบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
แล้ววันนี้ก็นำตัวผู้ก่อเหตุมาสอบถาม
ซึ่งก็ได้ความว่าวันนั้นเนี่ยไปเที่ยวที่ร้านเหล้ากับเพื่อนกำลังจะเข้าห้องน้ำไปเจอกลุ่มผู้ตาย
คือเหมือนกับมาถามว่ามองหน้าทำไมเขาก็ บอกว่าไม่ได้มองยังยกมือไหว้ด้วยแล้วจากนั้นก็พอเลิกร้านเนี่ยเขาก็เอ่อเลิกก็ออกจากร้านไป อ่า
ก็ปรากฏว่ามาเจอกลุ่มผู้ตายเนี่ยไล่ทำร้ายก็เลยชักมีดออกมาป้องกันตัว
ก็เขาก็บอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายใครแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ตายและครอบครัวด้วยค่ะ
ฝากถึงฝั่งผู้เสียชีวิตด้วยนะครับว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะทำพี่นะครับ พี่เข้ามารุมผมขนาดนี้ไม่ผมกับพี่นี่แหละครับที่เป็นคนตาย
คือผมแบบว่าผมไม่ได้ทำพี่เลยพี่เข้ามาเตะมีดผมเอง ครับผมเสียใจนะครับที่พี่ แบบว่านี่ผมไม่ได้อยากให้พี่เป็นอย่างนี้เลย
ผมไม่ได้อยากมีเรื่องกับพี่ด้วยครับแค่นี้
เหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมีการรุมกระทืบกัน
เขามาหาว่าผมไปมองหน้าเขาแต่ว่าผมใส่แว่นดำอยู่ผมก็เลยถามเขาว่าเขารู้ได้ไงวะ เพราะว่าผมใส่แว่นดำอยู่
อะเนี่ยแหละค่ะ ก็ไปกับพ่อนะคะ ซึ่งพ่อของผู้ก่อเหตุเนี่ยบอกว่าลูกชายเนี่ยหลังจากเหตุการณ์นั้นก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลบางใหญ่กลับมาบ้านก็เล่าให้ตัวเองฟังก็ต้องขอโทษ ครอบครัวผู้ตายนะคะไม่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ หลังจากนี้จะประสานตำรวจนะคะเพื่อโทรศัพท์ไปพูดคุยกัอืม ครับอืมบทางครอบครัวของผู้ตาย
คงไม่สามารถเดินทางไปร่วมงานศพได้เพราะว่าทางฝั่งผู้ตายนั้นอยู่ต่างจังหวัดนะคะพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีก็นำตัวเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปีผู้ก่อเหตุไปส่งศาลเยาวชนและครอบครัวต่อไปค่ะ